โครงการร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษจากรัฐบาลแล้วกัน
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ต้องการจะส่งมอบความสุขให้กับคนไทย
ให้คนไทยได้เที่ยวกันในราคาหนึ่งร้อยบาท
หรือว่า๑๐๐เท่านั้นเองร้อยเดียว
คุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วมีอะไรบ้าง
โรงแรมที่พักแพ็คเกจทัวร์รถเช่าสปามร้านอาหารสวนสนุก
ครบเลยแล้วทำยังไงฟังให้ดี
วิธีการลงทะเบียนเพื่อเข้าคิวซื้อสินค้า
แล้วก็ใช้เลขประจำตัวบัตรประชาชนลงทะเบียนเข้าไป

ที่มีตราสัญลักษณ์วีซ่าหรือว่ามาสเตอร์การ์ดนะครับ
คุณจะได้รับอีเมลยืนยันตอบกลับมาจากโครงการ
ของผู้ประกอบการที่ระบุเอาไว้ในสิทธิ์นั้น
โดยมีเวลาซื้อของขวัญตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปถึงเที่ยงคืนของทุกวัน
วันละหนึ่งหมื่นคนเท่านั้น
และทุกคนมีสิทธิ์ซื้อของขวัญได้คนละหนึ่งรายการ

ว่าทุกคนสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ทุกจังหวัด
ยกเว้นจังหวัดที่ระบุเอาไว้ในบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเท่านั้น ค่ะ
และต้องเดินทางภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นด้วย
โมงเช้าเขาเริ่มเปิดให้ซื้อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
พรุ่งนี้หกโมงเช้าเข้าไปเลยจ่ายเพียงหนึ่งร้อยบาท
แล้วซื้อที่โครงการผ่านเว็บไซต์นี้เท่านั้น
คุณผู้ชมไม่สามารถไปซื้อตรงกับผู้ประกอบการได้นะครับนะฮะ
ใครยังไม่เข้าใจไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้
ในโครงการร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย

หรือเข้าไปที่ไลน์แอดไลน์เข้าไป
เป็นแอดหนึ่งร้อยเที่ยวทั่วไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
เข้าไปแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดทั้งมวล

คุ้มมากนะ เออนะฮะไปกันได้ครับ ค่ะ

เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้วันหนึ่งให้หมื่นคนไง
มันก็จะยากหน่อยไม่ใช่หนึ่งวันละหนึ่งร้อย

อย่างที่คุณทัศนัยได้เรียนไปได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ